เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ชัยนาธเจ้าอาวาสค่ะคว้ามีดนะคะ
ไล่ฟันคุณป้าท่านหนึ่งที่ ไปทำบุญในวัดเพราะว่าไปถามคำถามที่ไม่สบอารมณ์ค่ะ ฮะ
เมื่อสักครู่นี้ตอนต้นเนี่ยค่ะเนี่ยเราจะเห็นอยู่ไกลนะคะนี่
ตุ๊กค่ะวิ่งหนีเจ้าอาวาสนะคะเพราะว่าถือมีดไล่ฟันมาแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะเพราะว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ย
ก็มีเสียงทะเลาะโวยวายกันดังลั่นเลยป้าตุ๊กเนี่ยต้องวิ่งหนีตายไปนะคะ
นี่คือคลิปเมื่อตอน สิบเอ็ด นาฬิกาเมื่อวานนี้ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอวัดสิงห์
จังหวัดชัยนาธนะคะป้าตุ๊กคนที่วิ่งหนีในคลิปเนี่ย
เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าเมื่อวานมาทำบุญ
แล้วไปถามเจ้าอาวาสว่าทำไมต้องตัดกุญแจโบสถ์ที่พระจำวัดอยู่
มีพระจำวัดอยู่รูปหนึ่งทำไมต้องไปตัดกุญแจโบสถ์ตรงนั้น
พระก็ต้องไปปักกรดแทนป้าตุ๊กบอกว่าเจ้าอาวาสตอบว่าเป็นอำนาจของวัด
ถามไปเรื่อยเจ้าอาวาสเริ่มมีอารมณ์
ก็เลยมีปากเสียงกันแล้วก็เนี่ยค่ะ
จบลงด้วยการถือมีดมาไล่ฟันแบบนี้นะคะ
ตุ๊กยืนยันบอกไม่ได้ชวนทะเลาะหรือยั่วโทษะ
แล้วป้าก็บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ที่ป้าไม่ได้รับบาดเจ็บเพราะป้าวิ่งหนีออกมาออกมา
นะแล้วป้าก็ร้องร้องบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
เจ้าอาวาสจะฟันฉัน ชักชักมีดจากฝักเลยมีดนะใส่ฝักอยู่ชัก เขาชักมีดออกมาไหม
พระลูกวัดนะคะเล่าบอกว่า

แล้วอยู่ก็มีปากเสียงกันค่ะ

พระลูกวัดก็บอกว่าถ้าหากว่าผู้หญิงคนนี้ล้มลง
ก็อาจจะจบไม่ดีก็ได้นะคะอาจจะมีเลือดเกิดขึ้น
ทุกคนยังงงกับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ อาจารย์ไม่พอใจก็โบกเวกไวๆมึงไปเลยนะมึงไม่ต้องมายุ่งมันเรื่องของกู วัดกูอะไรเงี้ยจากเป็นเจ้าวาดมึงยุ่งทำไมสิทธิ์ของกูเขาก็เอา
ผ้าที่พาดพาดอกเนี่ยสะบัดลงไปนะแล้วโยมตุ๊กเขายืนอยู่เขาก็เอามือป้องเงี้ยมือป้องเสร็จเขาก็เหมือนคล้ายๆว่าปัดผ้าปัดผ้าเสร็จแล้วเขาก็ลุกลุกหันหลังสะพาก็หยิบมีดเลยนี้
วิ่งไล่ตามโยมก็แค่มาสอบถามเฉย
แต่นี่เขาใช้อำนาจบัตรใหญ่ก็คือว่า
ไม่ยอมพูดเขาดีเราเป็นพระโยม

ก็ได้รับรายงานบอกเจ้าอาวาสยังไม่ยอมศึกนะคะ
กลับมาไกล่เกลี่ยจนไปถึงเป็นคดีความ
เพราะว่าป้าตุ๊กก็หลังจากเกิดเหตุการณ์ป้าตุ๊กก็ไปแจ้งความด้วยค่ะ